อีกหนึ่งที่ที่ดิฉันอยากจะพาคุณผู้ชมไปนะคะ

เราก็จะต้องไปท่องเที่ยวแบบวิถีธรรมชาติ
ปปางอุ๋งบ้างไปอะไรที่มันแบบธรรมชาติอากาศดี
เราก็พากันไปแล้วหลายต่อหลายที่ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากไปท่องเที่ยวแนวแอดเวนเจอร์ที่แม่ห้องศร

เป็นที่ไหนยังไงไปติดตามกันจ้า

จะพาไปดินแดนแห่งวัฒนธรรมโลงไม้
ที่มีความเป็นมายาวนานกว่า สองพัน ปี
ที่อำเภอบางมภาจังหวัดแม่ห้องศร
ถ้าจะดูวัฒนธรรมโลงไม้
ต้องไปกันที่นี่เลยครับถ้ำผีแมน
ลักษณะของโลงไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งต้น
ผ่าครึ่งแล้วขุดเอาเนื้อไม้ตรงกลางออก
ส่วนปลายก็แก่สลักหรือทำเป็นเดื่อย
เอาไว้วางบนเสาไม้
คิดดูสิว่าไม้ทั้งต้นกว่าจะตัดกว่าจะขุด
แล้วแบกขึ้นมาบนถ้ำแบบนี้
คนเมื่อสองพันปีก่อนนู้นเนี่ยเขาทำกันได้อย่างไร
สุดมหัศจรรย์จริงครับ
และพอมีโรงผีแมนมาอยู่ที่หมู่บ้านของชาวลาหู
เขาก็เลยมีเรื่องเล่ากันว่าผีแมนนั้นเป็นผีขี้อาย
ชอบหลบซ่อนอยู่ในถ้ำ
แต่เวลามาเที่ยวถ้ำผีแมนนี้
ไม่ต้องกลัวว่าจะเจอผีอะไรหรอกนะครับ
แต่ที่ต้องระวังนั่นก็คือการเดินไต่ถ้ำต่างหากเล่า
และสำหรับคนที่ติดอกติดใจบ้านจาโบ
แล้วอยากจะค้างคืนที่นี่ก็มีโฮมสเตย์แน่นอน
ราคาก็น่ารักเพียงแค่คืนละสองร้อยบาทเท่านั้น

อาหารเช้าเขาก็มีด้วยนะ
และพระเอกของอาหารของเขาก็คือ
น้ำพริกลาหูกับพืชผักบนดอยตามฤดูกาล
เห็นแล้วก็หิวครับ
ส่วนที่เห็นควันขโมงแบบนั้นน่ะ

เขาเพียงแค่ย่างมะเขือกับแผ่นถั่วเน่า
แล้วเอามาตำกับกระเทียมพริก
เป็นน้ำพริกลาหูนั่นเองล่ะครับ
ส่วนเครื่องเคียงสำหรับก็ยังมีแกงแตงดอย
ผัดฟักทองดอย
ทั้งหมดนี้เพียงแค่เซตละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ฟินสุดล่ะครับ
ใครที่อยากจะลองลิ้มชิมรสอาหารพื้นบ้านแบบนี้
และอยากสัมผัสบรรยากาศยามเช้าเย็น
ก็มากันได้ที่บ้านจาโบอำเภอบางมะผ้า
จังหวัดแม่ห้องศร